คุณผู้ชมคะตำรวจที่พม่าจับผู้ต้องหาชาวจีนที่ฆ่าเพื่อนร่วมชาติ
กระเป๋าเดินทางแล้วไปโยนทิ้งจับได้แล้วสองนะคะ
หลังจากที่มีการออกหมายจับไปสี่คือผู้ต้องหาสี่คนนี้หนีไปพม่า
เตรียมจะหนีไปประเทศที่สามต่อตำรวจที่พม่าจับได้ก่อนสองคน
แล้วก็ประสานกับทางการไทยมานะคะจากกรณีที่มีการพบศพนะคะ
ผู้ชายชาวจีนถูกยัดอยู่ในกระเป๋าเดินทางแล้วก็เอาไปทิ้ง
แล้วก็ไปเจออยู่ในแม่น้ำที่กำแพงเพชรเนี่ยนะคะแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นหลักฐานสำคัญว่ามีรถตู้เอาผาดสีดำ
มีชายชาวจีนลงมาสามคนที่แม่สอดจังหวัดตากแล้วก็น่าจะมีอีกคนนึงรออยู่
ก็เลยออกหมายจับเนี่ยค่ะหลักฐานมันชัดออกหมายจับได้
แล้วก็สุดท้ายตำรวจที่ย่างกุ้งจับได้สองอ่าพันธุ์ตำรวจเอกภูเบศแสงอร่าม
ผู้กำกับสพแม่สอดจังหวัดตากก็เลยบอกว่าได้รับรายงานจากตำรวจพม่านี่แหละค่ะ
ที่จังหวัดเมียวดีประสานมานะคะบอกว่าตำรวจย่างกุ้ง
จับนายฟานกังกังอายุยี่สิบสี่ปีและนายหูเจิ้นสงอายุยี่สิบสามปี
สองในสี่ผู้ต้องหาจับได้ตอนที่ไปท่าเรือ
จับได้ตอนไปท่าเรือห่างจากย่างกุ้งไปสี่กิโลเหมือนเตรียมจะหนีออกทางทะเลไปประเทศที่สามอะค่ะ
นี่เป็นภาพของตำรวจที่พม่านะฮะที่จับได้สองคนนี้
และนายเซียวเซี่ยงอีอายุยี่สิบหกปี
อีกสองคนยังอยู่ระหว่างหลบหนีนะคะ
พลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยบินด่วนไปที่สพแม่สอดไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้พม่ายังไม่ส่งตัวผู้ต้องหากลับมาไทยนะคะ
เพราะว่าต้องดำเนินคดีข้อหารักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ปลอมแปลงเอกสารราชการที่พม่าก่อน
ดำเนินคดีที่พม่าเสร็จเดี๋ยวส่งตัวมาให้กับทางการไทย
ส่วนที่กำแพงเพชรค่ะตำรวจนำตัวคนขับรถตู้อะค่ะ
ที่พาผู้ต้องหาไปตระเวนทิ้งกระเป๋าเดินทางตามทางอะค่ะ
ฉวยเหลียงเป็นคนจีนเหมือนกันเป็นคนขับรถตู้
แล้วก็พาผู้ต้องหาไปทิ้งกระเป๋านะคะ
คือพาในฉวยไปชี้จุดทิ้งกระเป๋าอันนี้คือคนขับรถตู้นะฮะ
แล้วก็นำรถโตโยต้าเวลไฟไม่ใช่เอาผาดนะคะ
มันคล้ายกันทะเบียนห้ากไก่ต่อเต่าสองสองสองสองกรุงเทพ
ก็คือคันที่ใช้ก่อเหตุนะคะโอ้โหไปรับคนร้ายตั้งแต่พัทยา
แล้วไล่ไปตามทางไปจนถึงปลายทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เอากระเป๋าไปทิ้งทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะคะ
คือในฉวยคนนี้ค่ะคนที่ขับรถเนี่ย
เขาก็บอกว่าคนร้ายได้ไปทิ้งกระเป๋าเดินทาง
บนสะพานลานดอกไม้อำเภอเมืองกำแพงเพชร
จุดนี้เขาจำได้เขาชี้จุดได้ถูก
อีกจุดหนึ่งที่จำได้ก็คือที่คนร้ายลงจากรถตู้
ไปเก็บก้อนหินเอามาถ่วงกระเป๋า
คือทางแยกก่อนถึงสะพานลานดอกไม้
สองจุดเนี้ยจำได้แม่น ในฉวยให้การผ่านล่ามนะคะ
บอกว่าคนร้ายเช่ารถตู้ที่กรุงเทพ แล้วก็ขับไปบ้านเช่าที่พัทยา
ครับ ไปรับกลุ่มคนร้ายและกระเป๋าหลายใบ
ฉวยบอกว่าจำจำนวนกระเป๋าไม่ได้แต่เป้าหมายจุดหมายปลายทาง
คืออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เส้นทางที่ขับมาค่ะ
ก็คือมุ่งหน้าสายเอเชียขับมาสี่ชั่วโมง
จอดทิ้งกระเป๋าหนึ่งใบแน่ที่จำได้ระยะเวลาที่ตำรวจคาดการณ์
ก็คือน่าจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยนาฏอุทัยธานี
และนครสวรรค์ประมาณนี้นะคะกำลังจะหากระเป๋าใบอื่นอยู่
คือพอขับมาถึงกำแพงเพชรเนี่ยค่ะบนสะพานลานดอกไม้
คนร้ายให้ในฉวยจอดรถ ดูลาดเหลาก่อน จุดนี้นะคะ อืม
จอดรถดูลาดเหลาก่อนแล้วสั่งให้ขับไปที่ทางแยกก่อนขึ้นสะพาน
เก็บก้อนหินก่อนนะคะ ตัวในฉวยคนขับรถตู้บอกว่า
ในฟานกังกังเป็นคนลงจากรถ ไปเก็บก้อนหิน
หลังจากเก็บก้อนหินใส่กระเป๋าเสร็จ ก็ขับรถ
กลับไปจอดกลางสะพานอีกรอบ จากนั้นทั้งสามคนก็ลงจากรถ
โดยมีหนึ่งคนยืนข้างรถ สองคนช่วยกันยกกระเป๋าสองใบ
จากท้ายรถนะคะโยนลงไปในแม่น้ำปิง
แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าอำเภอแม่สอดนี่นะคะ ภาพจากกล้องวงจรปิดก็คือเห็นว่าหยิบก้อนหิน
นี่เป็นภาพกราฟิกตอนที่ทิ้งกระเป๋าเดินทางในฉวยคนขับรถตู้บอกว่า
จากพฤติกรรมของคนร้ายที่นั่งอยู่ในรถตู้เนี่ยนะคะระหว่างที่เดินทางกันเนี่ย
ฉวยบอกเขาก็สงสัยแหละว่าในกระเป๋ามันต้องมีอะไรบางอย่าง
อาจจะมีศพเพราะว่าเขาได้กลิ่นนะคะอืม
ระหว่างขับรถตู้มาเขาบอกเขาได้กลิ่นจริงจริงกลิ่นมันเริ่มเหม็นครับ
แต่ไม่แน่ใจว่ากระเป๋าทั้งสองใบที่ทิ้งลงแม่น้ำปิงจะเป็นศพทั้งสองใบหรือเปล่า
แต่ที่แน่เป็นศพใบหนึ่งก็คือชายชาวจีนนะคะ
ส่วนหญิงสาวเพื่อนสนิทของผู้ตายในฉวยบอกว่า ไม่ได้ขึ้นมาในรถด้วย
แต่ถ้าอยู่ด้วยคงอยู่ในกระเป๋า
คงเป็นศพอยู่ในกระเป๋าอีกใบหนึ่งแน่ โยนทั้งสองใบตรงนี้
เขาน่าตอนนั้นเขาเดาแล้วเขาค่อนข้างแน่ใจแล้วค่ะ。
个女的？兵书那个女的跟。

没有上车。 ไม่ได้ขึ้นรถค่ะ อะไป โอเค 他们 有上车也是在那个箱子里面。

ผู้หญิงที่ชื่อบิงซูอะค่ะที่เป็นเพื่อนสาวคนสนิทของผู้ตายอะค่ะ
ฉวยเนี่ยตำรวจเขากันไว้เป็นพยานนะคะ
แล้วก็ให้ไล่ชี้จุดต่างที่มีการทิ้งกระเป๋าเดินทาง
ฉวยให้ข้อมูลกับตำรวจเอาไว้ว่าสามจุดหลักนะคะ
จุดแรกคือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทิ้งกระเป๋าลงไปหนึ่งใบ
ว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการก่อเหตุฆาตกรรม
จุดที่สองทิ้งกระเป๋าขนาดใหญ่สองใบกลางสะพานลานดอกไม้จังหวัดกำแพงเพชร
ใบแรกพบศพในหว่างจุ้นอีกใบยังไม่เจอ
คาดว่าอีกใบน่าจะมีศพ บิงซูเพื่อนสาวของในหว่างอะค่ะ
จุดที่สามบนดอยในเขตอำเภอแม่สอดทิ้งกระเป๋าขนาดเล็กสองใบ
ว่าเป็นกระเป๋าเครื่องใช้ของผู้ตายและบิงซูเพื่อนสาวคนสนิทนะคะ
งมหากระเป๋าอีกใบที่บริเวณสะพานลานดอกไม้เจ้าหน้าที่แบ่งกำลังเป็นสามชุด
ใช้หลายวิธีเลยทั้งเรือท้องแบนเรือหางยาวไล่ดูเนี่ยนะคะตอนนี้ยังไม่เจอ
เนี่ยค่ะยังไม่เจออีกใบหนึ่ง
แต่ตอนนี้ก็ได้สองคนแล้ว ใช่ไหม ทางพม่าจับได้นะครับ ใช่ค่ะ เหลืออีกสอง นะคะ
เดี๋ยวรอการส่งตัวมานะฮะจะได้สอบสวนขยายผลต่อว่าตกลงแล้วเป็นยังไงกันแน่
แล้วก็บิงซูเนี่ยหายไปไหนนะคะ